คุณผู้ชมคะพักนี้ได้ยินบ่อยเหลือเกิน

ขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งเลยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณผู้ชมค่ะ
มันหมายถึงว่าการหมดความสนใจอะไรในบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่
เรียกว่าหมดความหลงไหล

อะไรประมาณนั้นคือไอ้แคปชั่นไอ้คำนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
สืบเนื่องมาจากการเลิกลาของคุณโอ๊ตปราโมทนั่นเองคุณผู้ชมนะ
ที่มันมีคำว่าหมดแพชชั่นขึ้นมานะแล้วก็หลายคนก็ยังแบบว่าคอมเมนต์
ไปในด้านแบบเสียหายอยู่นะคะแล้วเราเนี่ยก็เลยไปเจอเพื่อนสนิทของคุณโอ๊ตปราโมทย์อย่างคุณพลอยหอวัง ก็ เลยบอกคุณพลอยหอวังบอกว่าอย่างนี้นะคะ บอกว่าเออเนี่ยก็เห็นใจพี่โอ๊ตเหมือนกัน ค่ะอา
สายเหมือนกันพี่โอ๊ตนะคะชาวเน็ตนะโอ้โหรุมคอมเมนต์แบบเสียหายเลยนะคะส่วนตัวเนี่ยคุณพลอยไม่ขอพูดอะไรมากนะ
ขอเป็นกำลังใจอยู่ห่างอย่างห่วงดีกว่าค่ะ
เขาเครียดมากเลยอะคือเพราะว่าคือเขาเป็นคนแคร์คนมากค่ะ
แต่ว่าคือสำหรับหนูหนูไม่เคยเห็นมุมนี้ของเขา
หนูเห็นแต่มุมแบบเป็นพี่เป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอเห็นมุมนี้เราไม่รู้เราจะปลอบใจยังไง
เราก็ได้แค่ให้กำลังใจทำหน้าที่ในส่วนนี้ให้ดีที่สุด
ก็พยายามบอกเขาว่ามันก็ต้องมีคนที่ชอบเรา
ก็มีคนที่อาจจะไม่ได้ชอบเราอะไรอย่างนี้
พยายามให้กำลังใจตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็อย่าไปอ่าน
เออให้กำลังใจคนเดียวไม่พอค่ะ
ขอต่ออีกสักหนึ่งคนเลยดีกว่านะคะคุณเช่นเดียวกับรุ่นน้องคนนี้นะสุดซีเลย
แล้วก็เชื่อว่าพี่โอ๊ตค่ะจะผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
ก็ไลน์ไปหาก็ให้กำลังใจเขาเรื่อยครับ

ผมว่าให้เวลาเขาพักสักนิดนึงดีกว่า
สำหรับคุณโอ๊ตก็ให้กำลังใจกันไปนะคะ

ตอนนี้ก็ไปที่ไม่รู้พักใจหรือเปล่านะ
ไปที่หัวหินคุณผู้ชมก็เข้าไปดูนะ
ก็สดใสสวยงามทีเดียวนะคะ

แล้วก็ยังไม่มีใครมาจับจองแต่อย่างใดนะคะ